หยกวัยสิบห้าปีที่เตรียมพัดหน่อยละกันค่ะ

กับทางน้องหยกด้วยกับทางโรงเรียนด้วย
แล้วเขาบอกว่าทางออกที่ดีที่สุด
ก็คือต้องทำให้สังคมอยู่ได้แล้วก็หยกอยู่ได้

ที่เราก็เคยนำเสนอข่าวไปนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยใช่คือตอนที่แบบปีนปีนหน้าต่างเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันก่อนเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะทางนายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ออกมาบอก
หลังจากที่เป็นตัวกลางในการหารือเกี่ยวกับเรื่องของน้องหยกเนี่ยนะคะ
โดยนายจุติบอกว่าทางพมเองจะเป็นตัวกลาง

เพราะว่าพอฟังปัญหาเนี่ยก็รู้สึกสบายใจนะ
ว่าครูอาจารย์เองก็มีความรักห่วงใยหยกเหมือนลูก
และจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้สถานการณ์คลี่คลาย
ทีนี้ต่อไปเนี่ย นายจุติบอกว่าต้องคุยกับตัวน้องหยกเอง
คุยกับผู้ปกครองของน้องหยกรับฟังแบบรอบด้านด้วย

ไม่ได้หมายความว่าหยกจะได้กลับมาเรียนเหมือนเดิมนะ
แต่ทางออกที่ดีที่สุดที่คุณจุติบอกก็คือ
จะให้สังคมอยู่ได้แล้วก็ให้หยกอยู่ได้
นอกจากนี้ค่ะ ทางกลุ่มภาคีเครือข่ายด้านสิทธิประชาชน
ที่นำโดยนายเอกชัยหงกังวานเนี่ยนะคะก็รวมตัวกัน
ยื่นหนังสือถึงประหลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
คือจะขอให้โรงเรียนคืนสถานะนักเรียนให้กับหยก
แล้วก็ให้หยกได้ศึกษาต่อแบบไม่มีเงื่อนไข
หลัดกระทรวงเองก็ยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้ต้องหาทางออกร่วมกัน
ต้องให้ทุกคนได้รับความยุติธรรม
ก็กรณีน้องหยกนี้เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการเข้ามาแก้ปัญหาด้วยค่ะ
มีความเห็นอันหนึ่งคุณผู้ชมลองฟังดูหน่อย

เป็นอาจารย์จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนชายล้วนนะ
ชื่อคุณโกสุมรุ่งลักษมีศรีครับ
โพสต์ภาพนักเรียนชายสิบเอ็ดคนเนี่ยคุณผู้ชมยืนหันหลังอยู่
แล้วคุณผู้ชมสังเกตชุดเป็นชุดปรายเวทนะ

ในจำนวนนั้นจะมีหนึ่งคนใส่ชุดนักเรียนครับ

เขาจะให้เด็กใส่ชุดปรายเวทมาโรงเรียนได้
ข้อปฏิบัตินี้มีมาสัก สามสี่ ปีแล้ว
ตอนที่โรงเรียนเริ่มจะทำโครงการนี้

แล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนท้วงติงมา
แต่นับจากวันอังคารแรกที่นักเรียนเริ่ม
แต่งชุดปรายเวทมาโรงเรียนมาจนถึงปัจจุบัน
เขาบอกว่าเขาได้ประโยชน์จากข้อปฏิบัตินี้หลายอย่าง

ทำให้พวกเขาในฐานะอาจารย์เนี่ย
ได้เห็นและได้รู้จักเด็กแต่ละคนมากขึ้น

และข้อมูลเหล่านี้คนที่เป็นอาจารย์เป็นครูจะรู้ดีว่า
มันสำคัญกับบรรดาครูบาอาจารย์
ที่จะช่วยพัฒนาเด็กให้เต็มศักยภาพของแต่ละคนครับ
แล้วก็ในโพสต์เนี่ยบอกด้วยนะว่าหลายคนถามว่า

เจอกรณีที่แบบเด็กนักเรียนปีนเข้าโรงเรียนล่ะ
จะทำยังไงคำตอบของคุณครูเนี่ยนะคะบอกว่า
มันไม่ใช่ปัญหามันเกือบไม่น่าจะมีโอกาสลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โต

เดินเข้ามาในโรงเรียนได้แบบสง่าผ่าเผย
เพราะว่าเราจะรับฟังความคิดของเขา
แล้วจะฟังว่าเขาอยากสื่อหรืออยากเสนออะไรกับเรา
หาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันนะคะ
อันนี้คือโพสต์ของอาจารย์โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน

อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งค่ะ